เคยได้ยินสถานที่นี้ไหมอาณาจักรบ้อง

อาณาจักรบ้องเขาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่จังหวัดอุทัยธานี
แล้วเขามีเมนูดีเด็ดมาฝากครับ
ฟังแล้วงงนะอาณาจักรบ้อง

นี่อาณาจักรบ้องฮะเขาเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนที่ตำบล หนองไผ่แบนอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี ลองไปกัน
สถานที่แห่งนี้น่าไปเที่ยวฮะที่นี่เขาปิ๊งไอเดียนำหน่อไม้หวานมาทำเป็นเมนูสุดแสนอร่อยและแปลกด้วย

นี่ตำบ้องไผ่แซลมอน

แล้วนอกจากนี้ยังมีเมนูตำบ้องไผ่กุ้งสดตำเหลาบ้องไผ่

มาวางจัดจานเอาไว้แบบนี้โอ้โห น่ากิน น่ากิน
ใช่ เอาล่ะคุณผู้ชมอย่างนี้ต้องถามหน่อย
ต้องถามเจ้าของร้านก็คือคุณจักรินเถระปัญญา
บอกอย่างนี้ว่าช่วงวันหยุดยาวเนี่ยโอ้โหอาณาจักรบ้อง
เพียบเลยคนมาเพียบเลยแล้วก็มาหลายบ้องด้วย

แล้วก็มีบ้องหน่อไม้นี่แหละฮะ
โอ้โหก่อนจะทำก่อนจะเอาไปให้ ลูกค้าได้รับประทานเนี่ย
เขาเอามาต้มอย่างนี้ก่อนมาต้มเพื่อลดความขมความอะไรของมัน
ค่ะ แล้วก็ เอา ตรงแกน อ่อนๆของ มันนี่แหละ อันนี้เรา จะเอาลงไปต้มประมาณห้านาทีนะค
ไปฝานเป็นฝานเป็นชิ้นแล้วค่อยไปประกอบอาหารนะ

แล้วพื้นที่ตรงนี้เป็นสถานที่ที่ดำเนินการโดยเด็กและเยาวชนในพื้นที่
ก็ทำให้เด็กนักเรียนเนี่ยสามารถมาทำกิจกรรมในพื้นที่ตรงนี้ได้
สามารถแบ่งเบาภาระของครอบครัวยังไงล่ะ
ก็คือพาเด็กมาเรียนรู้ทำกิจกรรมที่นี่
เป็นอีกหนึ่งแหล่งหนึ่งที่ทำให้ครอบครัวได้มีกิจกรรมร่วมกันนั่นเอง

เขาถึงเรียกว่าอาณาจักรบ้องไง
เขาก็เลยเอาไอ้หน่อไม้อ่อนนี่แหละ
มาประกอบอาหารแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ

เอางี้ละกันเขาบอกว่าที่นี่ทีเด็ดน้ำปลาร้า

ทางร้านเปิดให้เที่ยวชมแล้ว
ไปรับประทานอาหารได้ตั้งแต่เวลาเก้าโมงเช้าจนถึงสิบแปดนาฬิกา
อยากรู้อยู่ไหนไปดูในเฟซบุ๊ค

เออ อาณาจักรบอง
เอาเบอร์โทรก็ให้ไว้แล้วนะจ๊ะ
มีโอกาสแวะไปนะที่

งั้นลองไปดู ลองไปดูไหม